ส่วนเรื่องของวิศวกรที่ได้ก่อเหตุยิงนักเรียนชั้นม สี่
หลังจากที่มีการวิวาดกันหลังจากที่ไปจอดรถขวางทางกันนะคะ
ล่าสุดได้เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแสนสุขที่จังหวัดชลบุรี
พร้อมกับมีการแจ้งความกลับกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ
นายสุเทพโภสมบูรณ์วิศวกรวัย ห้าสิบ ปีพร้อมภรรยาและทนายความ
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมกรณีใช้ปืนขนาดจุดสามแปดมิลลิเมตร
ยิงนักเรียนชั้นม สี่ เสียชีวิตบริเวณตลาดอ่างศิลา
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากมีปัญหาจอดรถขวางทางกันนะคะ พันตำรวจเอกเชี่ยวชาญเพิ่มพูน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแสนศุขบอกว่า วิศวกรได้มีการนำเอกสารหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับปืน
มอบให้พนักงานสอบสวนและแจ้งความกลุ่มวัยรุ่น
ที่ร่วมกันรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษร
ก่อนจะติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำเพิ่ม ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่ค่ะ